ซึ่งหลายฝ่ายกำลังจับตามองการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับว่า
จะใช้มาตรฐานในการตรวจสอบเช่นเดียวกับประชาชนโดยทั่วไปหรือไม่

เรื่องดังกล่าวยังไม่ได้รับความกระจ่าง
จนทำให้มีการตั้งข้อสังเกตจากหลายฝ่าย
ว่าอาจจะมีการช่วยเหลือนางสาวปารินาไกรคุบ

หรือถูกดำเนินคดีด้วยโทษสถานเบา
เพื่อไม่ให้เป็นการลดความน่าเชื่อถือของรัฐบาล

อยากเห็นการปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมาเสียที
นะครับ ไม่อยากเห็นสองมาตรฐาน
แล้วก็อยากเห็นคนที่ทำผิดเนี่ยได้รับโทษโดยเร็ว
เหมือนกับชาวบ้านที่ได้รับโทษโดยเร็ว
อธิบดีเป็นคนพูดเอง ยืนยันต่อสื่อมวลชน
ว่าที่ดินแปลงนี้บุกลุกสี่หกไร่
ไม่ว่าจะบุกลุกสี่หกไร่หรือบุกลุกไร่เดียวหรือตารางวาเดียว
คุณปรินาก็ผิดแล้ว ตอนนี้เขาพยายามที่จะบอกว่า ครับ
พ่อเป็นคนซื้อ ลูก ไปแจ้งปปชอันเป็นเท็จหรือเปล่า
แล้วก็พยายามที่จะดูเรื่องอายุความ
เขาจะสู้เรื่องอายุฟาร์มกันเทคนิคง่ายๆ
ช่องออกของคนที่เป็นกุญสือก็จะวางแผนแบบนี้
หลังจากเจ้าหน้าที่ใช้อุปกรณ์ตรวจวัดพื้นที่โดยรอบเขาสน
ที่เป็นพื้นที่ของเขาสนฟาร์มครับ

พื้นที่ทั้งหมดประมาณหกร้อยเก้าสิบเอ็ดไร่ของนางสาวปารินา
อาจจะเป็นพื้นที่ของหลวงอย่างแน่นอนครับ

ว่าจะเป็นพื้นที่ของป่าสงวนประมาณกี่ไร่
และเป็นพื้นที่ของสปกรประมาณกี่ไร่ครับ
ซึ่งความชัดเจนทั้งหมดจะมีขึ้นในวันที่สองธันวาคมนี้ครับ
ธวัชชัยรัฐกรูดผู้ตรวจราชการกรมป่าไม้
ว่าการรังวัดวันนี้เพื่อสร้างมาตรฐานของแผนที่
นำมารวบรวมบันทึกก่อนออกเป็นแนวเขตที่ถูกต้อง
ที่มีความแม่นยำและได้รับการยอมรับ
เช่นเดียวกับสอบประกอบยืนยันว่าแผนที่ที่มีอยู่
ใช้มานานกว่า สี่สิบ ปี จึงต้องนำมาเทียบเคียงใหม่
เพราะการรังวัดวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทั้งสองหน่วยงานถือแผนที่มาคนละฉบับ
แต่ย้ำว่าที่ดินของนางสาวปารินายังไงก็ต้องเป็นของหลวงแน่นอน
และในวันจันทร์ที่สองธันวาคมนี้จะได้ข้อสรุปอีกครั้ง
ว่ามีการลุกพื้นที่ป่าสงวนกี่ไร่
พูดตรงเลยเกือบเกือบเจ็ดร้อยไร่นะครับ
ส่วนใหญ่อยู่ในเขตสอบประกอบอยู่แล้วนะครับ

ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ซึ่งซึ่งถามว่าทำไมใช้คำว่าส่วนใหญ่
ที่เรายังตรวจความละเอียดกันระหว่างกรมป่าไม้กับสอบประกอบ
เพราะว่าถ้าเราตอบไปตอนนี้เดี๋ยวก็จะไม่ตรงไม่อะไรอีก
จะไฟ่เฝกันอีกเพราะว่าข่าวเนี่ยออกไปเยอะ

แล้วเดี๋ยวเราจะสรุปอีกทีเลยครับว่ามันเป็นยังไงเท่าไหร่ยังไงเนี่ย

เราจะเก็บไว้เฉยไปทำเฉยไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยวเราสรุปให้ให้เสร็จเลย
ในวันนี้สอบประกอบยังได้นำแผนที่ที่มีความชัดเจนและละเอียดที่สุด

มาให้ดูเพื่อยืนยันว่ามีพื้นที่ล้ำออกไปนอกเขตสอปกร
ซึ่งพื้นที่โรงเรือนเลี้ยงไก่อยู่ทับและเลยเส้นแนวออกมา
แต่แผนที่มาตราส่วนดังกล่าวไม่ถูกนำมาใช้
เนื่องจากแต่ละกระทรวงมีกฎท้ายกระทรวงให้ใช้มาตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งแสน และ หนึ่งต่อสี่แสน เท่านั้น
ซึ่งในเรื่องนี้เป็นสาเหตุทำให้เรื่องที่ดินของนางสาวปารินาต้องยืดเยื้อออกไป
เพราะสปกรและกรมป่าไม้ใช้แผนที่คนละมาตราส่วนกันต้องเริ่มรังวัดใหม่
ขณะที่ความเคลื่อนไหวที่บริเวณหน้าเขาสนฟาร์ม
วันนี้มีปริมาณรถที่ขนขี้ไก่ออกไปขายเข้าออกน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด
อดคล้องกับปริมาณกระสอบขี้ไก่ที่ลดน้อยลงไปอย่างถนัดตา
เป็นผลมาจากเมื่อวานนี้มีชาวบ้านมาต่อคิวซื้อขี้ไก่ออกไปขายเป็นจำนวนมาก
หลังนางสาวปารินาลดราคาขายเหลือเพียงกระสอบละสิบบาท
ชาวบ้านรายนี้ขับรถมาจากอำเภอสวนพึ่งตั้งใจจะมาซื้อขี้ไก่
เนื่องจากทราบจากหลานชายว่าขี้ไก่ลดราคา
แต่เมื่อเข้ามาปรากฏว่าไม่มีคนงานขายอยู่
ในวันพรุ่งนี้ช่วงเช้าเจ้าหน้าที่ปปชจากส่วนกลางจะเดินทางเข้าตรวจพื้นที่บริเวณเขาสนฟาร์ม
เพื่อตรวจสอบว่าเป็นไปตามที่นางสาวปรินาแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินไว้หรือไม่
สุธิเกียรติเกษมฮิรันโยดมถ่ายภาพ
ครินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน